เรายังคงอยู่ต่อนะคะโดยเฉพาะเรื่องร้อนของดาราสาวคนนี้

ก็เป็นพาดหัวรองจากเรื่องการเมือง

เมยังอาวรฝากบอกไปถึงเจ

เมื่อวานเธอออกอีเวนต์ แล้วก็นัก ข่าวไปรุมเลยเนาะ ค่ะ อีเวนต์
หลังจากที่เปิดใจในการเลิกลากับแฟนนุ่มเนี่ยนะคะ

เกาะติดจับตาถึงการสัมภาษณ์
แล้วก็เหตุผลในการเลิกลากันครั้งนี้เป็นเพราะอะไร
เธอเองก็เปิดใจนะคะว่าจากกันไปทั้งที่ยังรัก
เรื่องเดียวเลยก็คือครอบครัวของฝ่ายชาย
เนี่ยยิ่งนิ่งเฉยเรื่องของการแต่งงานนะคะ
ตลอดการสัมภาษณ์มีคำนึงมีประโยคนึงที่บอกออกมานะคะ
นั่นก็คือคำว่าเขาไม่เอาเรา
คำนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำอีกหนึ่งกระแสที่หลายฝ่ายหยิบขึ้นมา

ก็มาตีความว่าเขาคือใคร
ก็จะตีความไปถึงครอบครัวของคุณเจด้วย
ฟังเสียงคุณเมย์เลยไหม ค่ะบางช่วงบางตอนไปฟังกันค่ะ ฟางเส้นสุดท้ายคืออะไรอะคำน
ค่อยชอบอะค่ะเราไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน เอ่อเรารักกันดีแล้วก็มันแค่ แค่ตันอะมันถึงทางตันอะ มันไปต่อไม่ได้ ก็คือเหตุผลเรื่องส่วนหนึ่งคือการแต่งงานใช่ไหมครับ เออมันก็ไม่ใช่หรอกมันก็ไม่ใช่
ทีเดียวจริงเมย์ไม่ได้เสียใจในเรื่องนั้น
จริงเรื่องมันเป็นเรื่องที่แบบ
มันเป็นเรื่องเล็กที่ผู้ชายคนนึงเขาอยู่ดีเขาก็คิดว่า
ปลายปีที่แล้วเขาก็คิดว่าปีหน้าเขาอยากแต่งงาน
แล้วเขาก็ให้สัมภาษณ์นะคะให้สัมภาษณ์
ทีนี้เขาอาจจะไม่ได้ปรึกษาพ่อแม่เขาหรืออะไรอย่างนี้
ว่าทุกคนมันมีเหตุผลของตัวเองเพียงแต่แบบ
อยากให้เข้าใจว่าที่ต้องมาพูดเนี่ย
พอทุกคนโปรยเอาไว้แล้วก็หนีหายไป
เราคือคนเดียวที่ต้องมานั่งตอบ
ทั้งที่คำตอบคือ

แล้วคนก็จะมาถามว่าแบบเมย์ไปออกรายการ
พิธีกรก็แบบออร่าเจ้าสาวมาเลย

คือเมย์ไม่มีความสุขอะค่ะ

ณวันแรกที่เราประกาศว่าเราคบกัน

แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่พี่ชายทุกคนก็เตือนว่า

เรายืนยันว่าเราจะคบ

พ่อแม่เราก็ยอม
ฉะนั้นพ่อแม่ทุกคนรักลูกค่ะ
แต่ละบ้านมีวิธีคิดไม่เหมือนกัน
บางทีเขาก็มีเหตุผลของเขาอะ
เราไม่ได้ทะเลาะกันอะแล้ว
แล้วทุกวันนี้ก็สองปีกว่า

มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมาก

ถึงแม้วันนี้มันจะแบบ
ไปไม่ถึงจุดที่เราอยากให้มันถึงทั้งคู่

เคยคบกับเขาไม่ใช่สิ่งที่เราตัดสินใจผิดใช่ไหม

สุดท้ายทุกคนก็มีพ่อมีแม่

แต่ว่าอยู่ให้เขารักจ้ะ

เขาคิดถึงนะลูก พี่เมย์พี่เมย์ไม่อยากจะรอให้เขาแบบทำให้พ่อแม่เขายอมรับเราให้ได้เหรอไม่อยากจะพิสูจน์ให้มากกว่านี้ เอางี้นะ
อายุสามสิบหกแล้วเนอะ เขาอายุยี่สิบสี่

กี่ปีนะสามปี
สามปีเมย์ยังว่างอยู่หรือเมย์อกหักอีกครั้งนึง แล้วเขา เขาพร้อมแล้วเขา พ่อแม่เขาแฮป
นี่ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของคุณเมย์นะฮะ
ถ้าสรุปใจความคุณเมย์เขาก็
ไม่อยากให้ใครไปว่าใครนะครับ

ไม่อยากให้ไปว่าใครทั้งสิ้น

ส่วนตัวนั้นตนก็ไม่ได้คุยกับเจเลย

พ่อแม่ทุกคนรักลูก
นี่คือให้สัมภาษณ์แบบนี้เลยนะครับ

เจเนี่ยเขาอยากแต่งงาน

แต่ว่าอาจจะไม่ได้ปรึกษาพ่อแม่
ทีนี้ในวันเกิดเหตุคือวันบวช

กับการที่นักข่าวไปถามคุณพ่อคุณแม่ เรื่อง

คุณพ่อคุณแม่เขาก็เลยบอกว่าแบบไม่แน่ใจไม่ทราบ
ใช่และหลังจากการบวชเสร็จใช่ไหม
ก่อนที่คุณเจจะเดินทางไปญี่ปุ่น
นี่แหละเป็นวันที่คุณพ่อคุณแม่เจเมและผู้จัดการส่วนตัวของเมย์

เรื่องของการแต่งงาน เรื่องรายละเอียดต่าง เรื่องของการแต่งงาน
สามมกราคมจึงเกิดเป็นเหตุการณ์นี้แหละที่นำไปสู่
อาจจะความน้อยอกน้อยใจหรือว่าอาจจะนำไปสู่ความเข้าใจแล้ว
ว่าที่บ้านและครอบครัวต่างคนต่างคิดว่ายังไง

ก็เลยนำมาสู่การเลิกกันนะครับแล้วก็คุณเมย์บอกว่า
ถ้าเจได้ยินอยู่ตอนนี้อยากบอกว่าสู้นะเธอทำได้
เป็นห่วงเธอมากเจอยู่ในแคมป์คนเดียว
แต่ถ้าจะให้รอตอนนี้ตนอายุ สามสิบหก ปีและเจอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะฮะ
บอกให้รออีกสามปีถ้าสามปี เมย์ยังว่างอยู่และเมย์อกหัก
แล้วเจพร้อมแล้วพ่อแม่เจแฮปปี้แล้ว

ตนแก่แล้วแต่ตอนนี้ยังไม่ต้องการใครทั้งสิ้น
อย่างเมื่อวานเจเองก็มีการเคลื่อนไหวนะออกจากกลุ่มไลน์ดารา

แล้วก็คำสุดท้ายข้อความสุดท้ายที่ทิ้งท้ายไว้ก็คือ

นี่เป็นความเคลื่อนไหวของคุณเจนะ

ขาดการติดต่อในทุกช่องทางกับเมย์

มนะฮะลบโปรไฟล์ออก
แล้วก็มีรายงานว่าหลังเลิกกับเมเจธนาทิพย์ยังยิ้มสู้
ก่อนลงเตะอุ่นเครื่องให้สโมสรจากญี่ปุ่น
ในวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา